ไม่มาถึงโอ้

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

รับสู่ชูวิตตีแสกหน้าปีสองค่ะ

ผมนะอย่ามาจับเจิบอะไรผมนะ นี่ผมทั้งเซลฟี่ทั้งดีเอ็น อันนี้ถ่ายรูปไว้หรือยังคะ
ทุกอย่างแล้ว ผมจะได้ไปขึ้นเงินเนี่ย สามสิบล้าน คือทำหลักฐานไว้ให้ชัดเจนแล้วนะ ค่ะ ถูก
แน่นอนเลยวันนี้หวยออกไม่ถูกเลย
ถูกแล้วผมต้องเก็บรักษาอย่างดี
เที่ยวนี้มาคุยเรื่องการพนันเช่นกัน
คุณนิวครับคุณนิวรู้จักลาสเวกัสไหม
โอ้ชื่อดังของสหรัฐเลยล่ะ
เป็นเมืองเมืองหนึ่งในรัฐเนวาด้าท่านผู้ชมครับ
สหรัฐอเมริการัฐเนวาด้านั้นค่อนข้างที่จะอัตภัท

ทีนี้ในปีศตวรรษที่สิบเก้า
ก็มีคนคิดว่าเอ๊ะไอ้รีสอร์ทไอ้ทะเลทรายเนี่ย
ที่เมืองเวกัสที่รัฐเนวาด้าเนี่ย
จะทำอะไรดีเพราะปลูกอะไรก็ไม่ได้ผล
เพราะเป็นทะเลทรายทั้งหมดร้อนก็ร้อน

ก็เลยมีคนไปทำกาซิโนนะครับ

นั่นเป็นไอเดียของสหรัฐอเมริกา
เขาเรียกว่าเวกัสสตริป

เหมือนกันเลยแล้วก็ไม่น่าเชื่อด้วย

คือหมาเก้าเนี่ยประวัติก็คือมีโรงแรมคาซิโนอยู่ที่เดียว
ตั้งแต่สมัยที่เป็นอนานิคมของประเทศโปรตูเกต

ขณะนั้นคือนายสแตนลี่โฮ
แตนลี่โฮก็เป็นนักธุรกิจคนจีนล่ะครับ
ก็ไปมีสัมพันธ์กับ รัฐบาลโปรตูเกตในขณะนั้นนะฮะ
ก็สร้างโรงแรมและคาซิโนชื่อลิสบัว
ลิสบัวเป็นโรงแรมคาซิโนซึ่งได้รับสัมประธานอยู่เจ้าเดียวเลย

โอ้โหก็นายสแตนลี่โฮก็รวยเอารวยเอาล่ะครับ
รวยมหาศาลทุกวันก็จะมีรถ
รับคนจากที่ฮ่องกงไปที่หมาเกา

มอบหมาเกาคืนจากโปรตูเกตนะครับ
และรัฐบาลจีนก็มีนโยบายในการไม่ผูกขาดแล้ว
ไม่ให้นายสแตนลี่โฮคนเดียวของลิสบัวมาสร้างคาซิโนที่เดียวไม่ได้
ที่ตกลงกับโปรตูเกตนี่ไม่เกี่ยวกับจีน
จีนก็เลยให้ทุนต่างของไม่ว่าสหรัฐอเมริกา
ไม่ว่าออสเตรเลียไม่ว่าใครที่สนใจก็มาได้รับสัมประธานคาซิโนในหมาเกา
เกิดบ่อนการพนันมากมายอย่างที่ท่านผู้ชมบางท่านก็คงได้ไปที่ประเทศหมาเกานะฮะ
เห็นมีคาซิโนเป็นโอ้โหสิบสิบที่มูลค่าการเล่นการพนันของหมาเกาเนี่ย
ปัจจุบันมูลค่าสูงกว่าคาซิโนที่เวกัสเสียอีก
อาจจะด้วยภูมิประเทศหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับเป็นเพราะว่าคนที่หมาเกาะจะเป็นคนจีนเสียส่วนมาก
คนจีนคนเอเซียฝรั่งก็เป็นส่วนน้อย
จะเห็นได้ว่าคนเอเซียชอบเล่นการพนัน
และการเล่นการพนันของคนเอเซียนั้นเล่นจริงเล่นจังเลย
เรื่องโชว์แบบเวกัสไม่สนใจ คือเอา
เอาจริงเรื่องเล่นอย่างเดียวนะครับ
จนกระทั่งก็มีคนคิดอีกแล้วครับว่า
อาจารย์จะปล่อยให้หมาเกาะมีอยู่ที่เดียวจะได้ยังไง
ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศเดียวนะครับท่านผู้ชม
ที่ที่อะไรครับที่ไม่ให้มีการพนันที่ถูกกฎหมายในประเทศไทย
ดังนั้นก็จึงมีคนเนี่ยไปคิดตั้งเอานะฮะ
ในบ่อนกาซิโนรอบรอบประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นประเทศพม่านะฮะ
ซึ่งมีมากกว่า หกเจ็ด แห่งแล้ว
คือรอบประเทศไทยนี่มีเยอะเลยแต่จะมีที่ไหนบ้างคุณชุวิตช่วงหน้าได้ไหม
ได้เพราะว่ามีเวลาพูดเรื่องนี้เนี่ยตลอดแล้วครับ
และเรื่องนี้เนี่ยจะชี้เห็นว่ามันมีอยู่ที่หนึ่งคุณนิว
ที่ที่สหรัฐอเมริกาขึ้นบัญชีดำไว้ว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
ที่ไหนงั้นสักครู่เดียวกลับมาติดตามค่ะ
ช่วงที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องบ่อนคาซิโนค่ะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร
อย่าลืมส่งไลน์มาร่วมสนุกแล้วก็ลุ้นรับเสื้อกันด้วย
ของเขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมทองคำของสปปลาว
คาซิโนนี้อยู่ในพื้นที่ที่ นักธุรกิจ จีนคนหนึ่ง
เช่ามาจากรัฐบาลลาว
โดยมีระยะเวลา เก้าสิบ ปี เก้าสิบ ปี

ปีแล้วก็สามารถต่อได้อีกสองครั้งครั้งละสามสิบปี
รวมทั้งหมดเก้าสิบปีก็ไปสร้าง
แต่รัฐบาลลาวเขาก็มีเงื่อนไขว่า

ก็คือต้องการที่จะให้คนประเทศอื่นเขาเอาเงินมาให้เรา
คนไทยกับคนจีนนี่แหละเยอะนะฮะ
เพราะทางนั้นเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ที่ตรงข้ามกับเมืองเชียงแสนนะฮะ
บริเวณจังหวัดเชียงรายของประเทศไทย
ข้ามไปป้งก็เป็นจุดที่เชื่อมต่อ
ซึ่งสมัยก่อนนั้นเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ
คือติดทั้งไทยทั้งพม่าแล้วก็ลาว
ใช่ครับนะฮะทีนี้จีนเนี่ยนักธุรกิจจีนคนนี้
ชื่อจาเวยมาลงทุนนะฮะเมื่อสร้างแล้วเนี่ย
ก็มีภรรยาตัวเองนะฮะโดยมีคนออสเตรเลียเนี่ย
และก็ยังมีคนไทยแต่ปรากฏว่าทั้งหมดนั้นน่ะ
รัฐบาลอเมริกาโดยกระทรวงการคลังประกาศ
ให้คิงโรมันเนี่ยเป็นองค์กรอาทยากรรมข้ามชาติ
หนักนะครับถ้าสหรัฐประกาศเนี่ย
โดยผู้มีบทบาทสำคัญสี่คนนะฮะของคิงโรมันคาซิโนเนี่ย
ซึ่งกระทรวงการคังสหรัฐแถลงการเมื่อวันอังคารนี้เอง
ในฐานะองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะฮะ
โดยตั้งอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจสามเหลี่ยมทองคำ
ที่เมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วตะวันตกเฉียงเหนือของลาว
ติดต่อกับลาวไทยเมียนมาร์โดยเชื่อว่า
รัฐบาลสหรัฐเชื่อว่าเป็นชุมทางของกิจกรรมผิดกฎหมาย
หลายอย่างในสามเหลี่ยมทองคำไม่ว่าจะเป็นการค้ายาเสพติด
ยาบ้าในนามกองทัพว้าแดง
โดยเจ้าหน้าที่สามารถสืบเส้นทางกิจกรรมทางผิดกฎหมาย

ขณะที่คิงโรมันได้รับสัมประธานเป็นเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมื่อปี ห้าสอง
คิงโรมันเนี่ยมีสถานะเป็นอาชญากรรมข้ามชาติกระทรวงการคลังยังขึ้น
ที่มีคนไทยอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ ใช่ครับคนแรกนายเจ้าเว่ย
คือนางสู้กู้ฉินสู้กู้ฉินเป็นสัญชาติจีนเป็นเมียของเจ้าเวย
นะฮะ อ่าเนี่ยคือคนออสเตรเลียชื่ออัมบัสบีลีลาฮิม อัมบัสบีลีลาฮิมเป็นคนอาออสเตรเลีย ค่ะ
รับผิดชอบเรื่องรักษาความปลอดภัยทวงหนี้ล่ะพูด
และมีหน้าที่ติดสินบนในนามองค์กร
คนสุดท้ายเป็นคนไทยชื่อในนัท

ซึ่งมีสำนักงานตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
มีคนตั้งคำถามว่าในนัทนี่เกี่ยวข้องยังไงที่เข้าไปอยู่
เป็นผู้อำนวยการคำว่าผู้อำนวยการเนี่ยผมพูดง่ายนะ
ถ้าพูดตามภาษาของชาวบ้านก็คือเป็นคนหาลูกค้า
ทางฝั่งไทยทางคนไทยเอาไปให้ นะครับ อ๋อ
ทีนี้ลองมาดูสิครับว่าประเทศลาวมีพื้นที่เรื่องเกี่ยวกับคาซิโน
เดิมเนี่ยมีอยู่ที่เมืองลาท่านผู้ชมครับเป็นชายแดนรัฐฉานเมืองลานะฮะ
เมืองลาเนี่ยเป็นเขตพิเศษนะของรัฐบาลพม่า รัฐบาลพม่าโดยในปี สามสิบสามถึงสี่สิบสามเนี่ย ค่ะ
โอ้โหเมืองลานี่ถ้าคุณนิวยังทันนะ ไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กับ สี่
ปีที่แล้วสิบปีตรงนั้นน่ะนะโอ้โหรุ่งเรืองมาก
เมืองลานี่คือเต็มไปด้วยแสงสว่างของคาซิโนน้อยใหญ่ผุดขึ้นมาอย่างกระดอกเห็ด
นอกนั้นยังมีโรงแรมต่างแต่ปรากฏว่าตรงนี้มันมีข้าราชการจีนไปเล่น
ข้าราชการไปจีนไปเล่นเล่นเสร็จปรากฏว่าเสียเขาไม่ให้ออกมา
บ่อนไม่ให้ออกข้าราชการจีนไปเล่นแล้วไม่ให้ออกเนี่ย
ไม่มีเงินให้เขาหมดเนื้อหมดตัวอยู่นั่น
เล่นเสียแล้วก็ไม่ได้ออกมา ถูกกักขังตัวไว้จนกระทั่งเจ้าหน้าที่จีนเนี่ยต้องไปต่อรอง ค่ะ
ก็ยังออกมาไม่ได้บอกว่าถ้าไม่จ่ายหนี้เนี่ยกาซิโนไม่ยอมปล่อย ตัวออกมาเออ ไม่ปล่อย คนแน่ อืม
ก็รัฐบาลจีนก็เลยประกาศตอบโต้โดยใช้ Anti Gramming Campaign
คือพูดง่ายว่าไม่ให้คนจีนไปเล่นในบ่อนนี้ ออกคำสั่งมาเลย
อย่างนี้ขาดรายได้เลยสิ แน่นอนล่ะครับเลยทยอยปิดที่เมืองลาเนี่ย
บ่อนกาซิโนก็ทยอยปิดตัวลงจากที่เคยรุ่งเรืองก็ซบเศร้า
ปรากฏว่าทุนกาซิโนที่เมืองลาก็ย้ายไปที่ภาคเหนือของลาว
ภาคเหนือของลาวก็คือแดนสวรรค์น้ำงึม น้ำงึมเนี่ยอยู่ห่างจากเวียงจันทร์ไปประมาณ หกสิบ กิโล
โดยมีนายขวงมิ่งชวนชาวฟูเจียน สัญชาติฮ่องกงเออคนนี้
ซึ่งมีทุนคาซิโนที่เมืองลาแล้วก็ปิดไปก็เลยย้ายมา
แล้วก็ผลักดันให้เกิดเศรษฐกิจพิเศษของรัฐบาลลาว
คือลาวเนี่ยมีเศรษฐกิจพิเศษหลายที่นะครับ เช่นเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโน สวรรค์ปฏิเสธ อ่า สวรรค์เซโนนะ สวรรค์เซโนเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามจังหวัดมุก ค่ะ อืม ค่ะ
หารของเรานี่เอง จังหวัดมุกดาหารมีสะพานข้ามไปที่สวรรค์สวรรณเขตนั่นเองนะครับ แต่ว่าที่นั่นเรียกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโน นะฮะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลลาวก็ให้กลุ่มคาซิโนจากจีนเข้าไปเปิด

อีกแล้วครับชื่อคาซิโนสวรรค์เวกัส
เออนะเดี๋ยวลองมาดูกันอีกครับว่า
ที่เมืองลาวเนี่ยมีคาซิโนกี่ที่
เขมรมีกี่ที่พม่ามีกี่ที่
มาเลซิงคโปร์นี่มันรอบประเทศไทยเลยนะ
เออคุณนิวเป็นแหล่งดูดเงินของคนไทย
ประเทศไทยเนี่ยไม่มีนะแต่รอบประเทศไทยนี่เต็มไปหมด
คนไทยก็ไปเล่นเยอะเลยด้วยโอ้โห
จะเสียเท่าไหร่ล่ะ เงินออกไปนอกประเทศเนี่ยเท่าไหร่
ออกไปเนี่ยคุณรู้ไหมเขาใช้วิธีออกยังไงเดี๋ยวผมต้องเล่าเรื่องนี้
ในตอนสุดท้ายเขาเรียกว่าโพยกวน
อ้าววิธีนี้เป็นยังไงพลาดไม่ได้สักครู่ช่วงหน้าค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ผมจะให้รู้จักคำนี้นะ คำว่าเวลาที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ย คำว่า
สมัยก่อนเขาทำยังไงคือพูดง่ายว่าสมัยก่อนไม่มีธนาคาร
เมื่อ สองร้อย สามร้อย ปีก่อนในประเทศไทยนั้นต้องรู้จักคำนี้ครับ

คำว่าโพยกวน

คำว่าโพยกวนคืออะไรนะท่านผู้ชมครับ
ในสมัยรัชกาลที่สามมีคนจากประเทศจีนเนี่ย
ล่องสัมเภามาค้าขายในประเทศไทยประเทศสยามนี่อยู่เยอะ
คนจีนต่างเหล่านั้นก็ไม่รู้จะเอาเงินกลับไปประเทศตัวเองยังไง
เมื่อค้าขายได้ก็เอาเงินไปซื้อสินค้าและก็ลงเรือเอาไปที่เมืองจีน
เมื่อขายที่เมืองจีนได้เงินก็เอาไว้ที่เมืองจีน
เมื่อมีคนจะกลับไปก็ฝากเขียนจดหมาย
คำว่าโพยนั้นก็คือแปลว่าหนังสือนี่เองนะครับ
อย่างสมมุติว่าเราเวลาเราถามหาเอาโพยมาหน่อยสิ
โพยนี่ก็คือในภาษาจีนก็แปลว่าจดหมายหรือแปลว่าหนังสือ
ส่วนกวนนี่แน่นอนครับแปลว่าสมัครพักพวกเพื่อนฝูง

ภาษาไทยเราเอาหลายคำมาจากภาษาจีน
เมื่อเอามาบวกกันก็คือฝากหนังสือให้เพื่อนเอาไปให้
ดังนั้นเลยเขียนหนังสืออยู่ตัวหนังสือเนี่ยภาษาจีนง่าย
อย่างสมมุติว่าผมเขียนคำนี้นะฮะแล้วผมก็เขียนใส่กระดาษเล็ก
แล้วก็ให้คุณถือกลับไปคุณก็เอาไปให้คนที่นู่น
ซึ่งเป็นคนที่ผมบอกไว้ว่าเป็นร้านทองหรือเป็นร้านอะไร
หรือคนรวยในแถบนั้นยื่นไปปุ๊บเขาเห็นตัวหนังสือ
เขาก็ยื่นเงินให้คุณเลย อ๋อเป็นเหมือนวิธีส่งเงิน
ในสมัยปัจจุบันเมื่อมีการควบคุมเพราะว่ามีองค์กรอาชญากรรมเรื่องยาเสพติด
เรื่องการสอบเส้นทางการเงินมีการฟอกเงินมีการติดตามเงิน
ดังนั้นการค้าธุรกิจสีดำยาเสพติดอะไรต่างจะใช้วิธีการโพยกวน
และการโพยกวนที่ไหนมันจะเหมาะเข้าเวลาที่ผมยื่นเศษกระดาษให้คุณเนี่ย
คุณก็ต้องไปขึ้นที่ไหนครับไปขึ้นที่คาซีโนนี่ไงครับ
คาซิโนเพราะว่าฉะนั้นคาซิโนเนี่ยไหนครับ ครับคาซิโนเนี่ย อย่างนี้ไหมคะ มันดูแนบเนียน
คือแหล่งฟอกเงินที่เนียนที่สุด
สมมุติละกันว่าผมโกงเงินมาผมจะเอาเงินจากที่นี่ออกไปยังไง
เอาไปฝากแบงค์อุ้ยเดี๋ยวทางการเข้ามาตรวจสอบ
เก็บเงินสดไว้ที่บ้านเวลาจะหิ้วไปทีสิบยี่สิบล้านโกงอย่างนี้
ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไปหาการโพยกวนการโพยกวน
เขียนหนังสือแค่ตัวเดียวผมเอาเงินให้คนนี้
เสร็จแล้วผมก็บินออกไปนะฮะอยากจะไปส่งไปที่ไหน
ไปที่อเมริกาจะไปที่ฮ่องกงสิงคโปร์นะ
ที่ไหนได้ทั้งนั้นเพราะมันมีระบบโพยกวน
ซึ่งวิธีการแบบนี้คุณนิวครับอาทยากรรม
อาชญากรข้ามชาติต่างก็มักจะนิยม
เพราะว่ามันไร้ร่องรอยข้อสังเกตว่าคาซิโนเนี่ย
ในต่างประเทศคาซิโนที่อยู่รอบประเทศไทยเนี่ยนะ
รอบประเทศไทยนี่คือประเทศไทย
อันนี้ก็คือลาวอันนี้ก็คือพม่า
ตรงนี้เป็นจีนตรงนี้เป็นเขมร
เขมรกัมพูชาก็ปรากฏว่าที่กัมพูชา
ก็มีที่ไหนโอ้โหเกาะกงปลอยเป็ด
วิธีการก็เอาคนไทยขนรถขึ้นไปเล่นกัน
เอารถมารับถึงกรุงเทพเสียตังค์ร้อยเดียว
พอไปถึงที่นั่นเขาแจกคูปองสามร้อยไปเอาเงินคืนที่บ่อนได้อีก
เขมรมีโปรโมชั่นลาวมีที่สวรรค์เซโน
มีที่บ่อเต้นมีที่บ่อแก้ว
เมื่อบ่อเต้นเจ๊งไปเหตุที่เจ๊งเพราะรัฐบาลจีนไม่ให้
รัฐบาลจีนบอกเฮ้ยเอาข้าราชการไปเล่นข้าราชการจีนของอัวเข้าไปเล่น
ไม่ให้ออกมาเล่นเสียจะฆ่าเลยนะในสมัยก่อนฆ่าแล้วโยนทิ้งแม่น้ำเลย
ก็เลยไม่ให้ไม่ให้คนจีนไปเล่นเมื่อไม่มีคนจีนไปเล่น
ก็เจ๊งอะสิครับเพราะว่าจีนมันใกล้กับลาว
มีคนไปเล่นอยู่เรื่อยจีนไม่ให้คาซิโนตั้งในประเทศจีน
ให้ไปตั้งที่หมาเกาะไปตั้งที่ลาวไปตั้งที่คอยติดต่อกัน
เมื่อฆ่าคนจีนก็เลยสั่งต่อต้านไม่ให้คนจีนไปเล่น
ก็เลยลาวก็เลยเปิดเศรษฐกิจพิเศษที่สวรรค์เซโนแล้วก็ที่บ่อแก้ว
ขึ้นบัญชีดำไว้เพราะว่ามีลักษณะของเป็นการองค์กรข้ามชาติ
วิธีการโพยกวนผมก็จะเดินเข้าไปในบ่อนต่างเหล่านี้
อาจจะด่อนไปบ่อนนี้ไปบ่อนนี้ไปบ่อนนี้เสร็จแล้วผมก็ยื่นโพยกวนให้กระดาษแผ่นหนึ่ง ค่ะ
ผมก็ได้เงินมาละสิบล้านเห็นไหมง่ายสิบล้าน
ผมก็บอกว่าผมได้เงินมาจากการเล่นคาซิโนนะผมบอกให้ที่บ่อนเนี่ย
ช่วยโอนเงินให้ผมไปที่ประเทศอื่นที่ผมต้องการ
บ่อนสามารถโอนไปได้ที่ไหนก็ได้ทั่วโลกที่คุณต้องการ
นี่คือช่องโหวช่องว่างที่ไม่สามารถสอบเส้นทางการเงินได้
ซึ่งคนที่ทำธุรกิจสีดำเนี่ยมักจะชอบผ่านคาซิโน
มาเลเซียมีซิงคโปร์มีเขมรมีลาวมีพม่ามี
คือมีรอบประเทศไทยรวมทั้งหมาเกาะด้วยก็มี
ประเทศไทยนี่น่าสงสารนะเขาว่าประเทศไทยไม่มี
แต่ไปเล่นนอกบ้านก็ต้องเอาเงินออกไป
แล้วผมถามหน่อยคุณจะเอาเงินออกไปยังไง
ถ้าสมมุติว่าคุณจะไปเล่นคุณจะพกไปหมื่นสองหมื่นเหรอ?
อันนั้นมันไม่พอคนที่บางคนเขาเล่นกันเป็นล้านสองล้าน
พกเงินสดเป็นล้านสองล้านไปเหรอถูกไหม

เขาอาจจะใช้โพยกวนแล้วถ้าเกิดผมทำธุรกิจผิดกฎหมาย
ผมมีสายสัมพันธ์กับคาซิโนผมจะเอาเงินเนี่ยไปให้คาซิโน
แล้วกาซิโนก็จ่ายเงินให้ผมเวลาที่ผมบอกว่าเออเอาไปโอนที่นั่นที่นี่
ดังนั้นคาซิโนเนี่ยเหมือนธนาคารและที่สำคัญท่านผู้ชมครับ
ที่ประเทศกัมพูชานั้นฮุนเซ็นให้เปิดธนาคารเล็ก
เปิดตั้งห้าสิบธนาคารนะครับธนาคารเล็กซึ่งไม่มีสาขานะครับ
เป็นธนาคารเดียวของเขมรก็เป็นตัวแทนของคาซิโนอีกแล้วครับ
เรื่องนี้น่าสนใจนะครับที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปครับ วันนี้
เวลาน้อยก็อย่างนี้แหละครับ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ